ส่วนชาวนาในจังหวัดนครราชศรีมายังคงลังเลที่จะร่วมโครงการรับจำนำยุ้งฉางของรัฐบาลนะครับ
บอกว่าจะมีการเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางก่อนรอจนกว่าข้าวจะราคาดีขึ้นมากกว่านี้ครับ
ส่วนชาวนาที่บุรีรัมย์นะครับนำข้าวเปลือกไปจำนำกับโรงสีแต่ว่าโรงสีปฏิเสธอ้างว่าความชื้นสูงครับ
นายทองอิ่มเดิมธรรมรำอายุ สี่สิบหก ปีครับเป็นชาวนาบ้านโคกกลางตำบลคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
บอกว่าปีนี้ทำนาสามสิบหกไร่เบื้องต้นตั้งใจจะเกี่ยวข้าวไปขายประมาณสี่ตัน
แต่ก็ยังไม่ตากแห้งเพื่อจ่ายค่ารถเกี่ยวและเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ว่ากลับถูกโรงศรีปฏิเสธไม่รับซื้อโดยอ้างว่าข้าวที่เกี่ยวสดนั้นมีความชื้นสูง
จึงต้องขนข้าวกลับไปตากที่บ้านก่อนครับ
ด้านนางนิตยาจันรัฐอายุห้าสิบปีบอกว่าปีนี้ได้ผลผลิตข้าวดีมาก
แต่เมื่อนำไปขายกลับได้ราคาเพียงกิโลกรัมละห้าถึงหกบาท
ตัดสินใจไม่ขายและรอดูมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลก่อนนะครับ
โดยอยากให้รัฐบาลพยุงราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำไปมากกว่ากิโลกรัมละสิบบาท
มากกว่าการเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าว
หรือจำนำยุ้งฉางเพราะจะเป็นการสร้างภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่นายเจียบนนพลกรังอายุเจ็ดสิบห้าปี
ชาวนานตำบลพลกรังอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
ปลูกข้าวหอมมะลิไว้สิบไร่อีกประมาณหนึ่งเดือนจะได้เก็บเกี่ยว
แต่ราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
ตัดสินใจว่าจะเก็บข้าวทั้งหมดเอาไว้ในยุ้งฉางก่อน
อาจจะแบ่งขายบ้างเล็กน้อยเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในครัวเรือน
ส่วนการที่รัฐบาลเตรียมใช้มาตรการจำนำยุ้งฉาง
ยังไม่มั่นใจว่าจะร่วมโครงการนี้หรือไม่
เช่นเดียวกับนายสมบัติโลพันดุงเป็นชาวนาบ้านพลกรังนะครับ
จะนำข้าวที่ปลูกสิบเจ็ดไร่เก็บเอาไว้ก่อน
ส่วนกรณีที่รัฐบาลมีแนวโน้มจะเปิดโครงการรับจำนำยุ้งฉางนั้น

ต้องรอให้มีรายละเอียดชัดเจนมากกว่านี้
และอยากให้ราคาถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ